แล้วก็ช่างผมชื่อดังพี่ใหม่รัชดา

บอกว่าเป็นช่างผมคู่บุญ

แล้วทำไมจู่ถึงประกาศอะไรชัดเจน
มันสายไปแล้วล่ะค่ะคนเคยรักนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะมีการเปิดมีงานเปิดแบรนด์ของคุณเจนสุดา

แต่แก๊งนางฟ้านะคะก็นำทีมโดยคุณนานาเนี่ยแหละค่ะ
วุ้นเส้นนะคะแอนอลิชาก็มาเคลียร์ค่ะ
เคลียร์ให้นะคะใจความสำคัญก็คือบอกว่า
จริงแล้วก็เป็นเรื่องผิดใจกันระหว่างพี่สาวน้องสาว
งอนกันแต่งอนแรงไปหน่อยนะคะ

ฟังทั้งสามคนเปิดใจแทนเพื่อนซีคุณเจนนี่เลยค่ะ

ก็เป็นเรื่องแบบพี่สาวน้องสาวก็ทะเลาะกัน
ใครมีพี่สาวน้องสาวทะเลาะกันก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
อารมณ์งอนกันหรือแบบว่ายังไง ปกติใช่ก็ไม่อยากให้มันหยิบยกมาเป็นประเด็นใหญ่เนาะ
มานับว่าคือก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
ฮอร์โมนด้วยนะต่างคนก็อายุเยอะแล้ว
กับพี่ใหม่เนี่ยก็คืออย่าเรียกว่าเป็นแบบ
อะไรมันเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันแล้วอะ
มันคือเหมือนเป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างนี้

งอนกันเราต้องเอาใจช่วยเดี๋ยวเขาจะต้องดีกัน

สำหรับนานานะนานาว่าก็เป็นเป็นเป็น
อย่างนั้น เขา unfollow เราด้วยใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร

เดี๋ยวพี่น้องกันค่ะเดี๋ยวก็ดีกัน
ค่ะว่าเขาทะเลาะกันเพราะว่าแบบมันคุณแม่นิกกี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เอา

อย่าไปตีไปให้ไกลกว่านั้นนะนะว่าเนาะ
ถ้าเราคิดไว้แค่นี้เดี๋ยวมันก็จะจบแล้วแหละ

ถามว่าเขาเครียดไหมก็เครียดกันทั้งคู่แหละ
แต่ว่าในสุดท้ายก็เดี๋ยวก็ดีกัน
เข้าใจนะคะแต่ว่าภาพที่โพสต์ที่พี่ใหม่โพสต์ก็คือ
ภาพยกเท้าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทางการข่าวก็คือว่าต้องว่าแรงแหละนะคะ
เพื่อนก็ต้องสยบข่าวให้มันอยู่นะคะ
ก็รอดูกันอีกทีละกันนะคะก็ขอให้แค่งอนละกัน

ทุกเหตุการณ์ทุกปัญหาสื่อก็ต้องไปหานานา